ตามติดเรื่องของผลการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาบิลเลียนแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งก่อนการเลือกตั้งในวันนี้เนี่ยจริงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะครับ
มีความเข้มข้นกันแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริง
ก็มีความชัดเจนกันมาสักพักแล้วนะครับว่าฝ่ายไหนสนับสนุนฝ่ายใดในการที่จะเป็นนายกสมาคมคนใหม่นะครับ
ซึ่งก็มีทั้งคั่วเก่าแล้วก็คั่วใหม่ที่ลงชิงตำแหน่งด้วย
มีชิงกันสองคนนะครับก็คือเฮียฮงนายสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาคนปัจจุบันนี่แหละครับ
ที่ลุ้นตำแหน่งสมัยสองติดต่อกัน ส่วนอีกรายหนึ่งก็คือคุณเอสนะครับ คุณชัยพงศ์ กรวสุรมครับ
ซึ่งตามกระแสเนี่ยนะครับนักกีฬาสนุกเกอร์ก็ออกมาพูดยังดูเดือดครับ
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งนายกสมาคมในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งก็มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊คของสองนักสนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทย
รายแรกก็คือตองสิทชอยครับอดีตมือสามของโลก
ซึ่งขณะนี้ผ่านมาแล้ว สิบเจ็ด วันนะครับ ตั้งแต่แข่งเสร็จเนี่ยตามกำหนดต้องจ่ายเงินรางวัลภายใน สอง สัปดาห์
นักกีฬาก็ทวงถามไปแต่สมาคมก็ไม่ตอบทำให้นักกีฬาบางคนต้องค้างค่าเช่าห้องเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำให้เกิดความอับอายครับ
จงเอาชนะคนด้วยกิเลสนะครับแต่อย่ายอมแพ้กิเลสเพื่อเอาชนะคน
ส่วนแคปชั่นในโพสต์ก็มีเพียงว่าพรุ่งนี้นะครับก็คือวันนี้แหละครับเลือกตั้งนายกสมาคม
เลือกตั้งครั้งไหนไม่เคยลุ้นเท่าครั้งนี้นะครับ
บอกไปภายใต้การสนับสนุนของคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับ
อุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแล้วก็อีกรายเนี่ยคือคุณเอสนะครับ
คุณเอสชัยพงศ์นะครับอดีตผู้จัดการทีมในชุดซีเกม
ภายใต้การสนับสนุนของนักกีฬาสนุกเกอร์หลายคนนะครับ
แล้วก็มีคุณสินทุภูลสิริวงศ์อดีตนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดสิบหกสมัยด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย สดระหว่างเข้ารายการตอนนี้นะครับ
เห็นบอกว่ามีการเลื่อนเลือกตั้งออกไปเนื่องจากว่าในที่ประชุมมีการทักท้วงว่า
กรรมการบางส่วนได้หมดวาระไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนทำให้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
มีเพียงสิบสี่จากสามสิบสามเสียงโดยการเลือกตั้งครั้งใหม่จะต้องไม่เกินสิบห้าวัน
นับจากนี้นะครับนี่คือรายงานล่าสุดที่เพิ่งจะส่งมาเลยนะครับ